ว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ก็ส่งผลให้สะพานแห่งหนึ่งในอำเภอแม่จริม
พังเสียหายจนรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ค่ะ
ทางทีมข่าวของรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ติดตามจากรายงานของคุณพัชรพล รั่นทมเหลืองค่ะ จากฝนที่ตกลงมาในพื้นที่จังหวัดน่านช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา ส่งผลให้แม่น้ำและลำห้วยสาขาต่างๆ มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่จริม สะพานข้ามระหว่างบ้านน้ำตวงหมู่ที่ เก้า ตำบลน้ำพาง
กับบ้านสว่างหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแดง บริเวณคอสะพานทั้งสองฝั่ง ถูกมวลน้ำขนาดใหญ่และมีความแรง กัดเซาะจนดินใต้สะพานทรุดตัวกว้างเกือบ สิบ เมตร
ซึ่งปัญหาสะพานที่ชำรุดนั้นส่งผลให้ชาวบ้านทั้งสองฝั่ง
รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน หรือกว่า สี่ร้อย ชีวิต
ถูกตัดขาดเส้นทางสัญจรส่งผลกระทบหลากหลายด้าน
นายสุริยะวงศาวิภาวัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
เก้า บ้านกิ่วน้ำตำบลหนองแดงเปิดเผยว่า

มีประชาชนบางส่วนที่ต้องการเดินทางข้ามฝั่ง

ซึ่งเหตุการณ์จากเมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่ต้องมาหยุดอยู่บริเวณสะพานแห่งนี้
คลอดบุตรที่คอสะพานดังกล่าว
แล้วถ้าถามว่าการชำรุดสะพานตัวนี้ปุ๊บเนี่ย

เพราะราษฎรที่อยู่ฝั่งนู้นจะมีอยู่สองหมู่บ้าน
มีบ้านกิ่วน้ำหมู่ที่เก้าตำบลหนองแดง
แล้วก็บ้านสว่างหมู่ที่สิบตำบลหนองแดง
อำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน จะเข้าโรงพยาบาล
แต่พอดีมาถึงฝั่งนู้น
สะพานมันชำรุดอะไม่สามารถข้ามได้
คลอดคลอดที่ขอนนั่นแหละ คลอดเลยนะ

รถปลดทุกข์จึงประสานงานไปยังแขวงทางหลวงน่านที่
ในฐานะหน่วยงานที่ดูแล
ได้นำเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เข้ามารื้อสะพานไม้ของชาวบ้าน
พร้อมนำอุปกรณ์เชื่อมต่อเส้นทางสะพานชั่วคราว

ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งที่ลงพื้นที่
ให้ข้อมูลว่าการซ่อมแซมครั้งนี้
จะดำเนินการโดยการใช้การประกอบสะพานเบลลี่
เพื่อให้รถขนาดเล็กสามารถสัญจรผ่านไปมาได้

โชคดีที่มีชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่
ระดมกำลังคนเข้ามาช่วยเหลือ
การซ่อมแซมจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว
เราก็ได้จัดหาอุปกรณ์สะพานแบรี่นะครับ
ที่ทางแขวงมีอยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็เข้ามาดำเนินการ เป็นสะพานข้ามชั่วคราวช่วงคอสะพานที่ขาดนะครับให้ข้ามสามารถ
ให้ หมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนี่ได้ ติดต่อหากันได้

ทางผู้ว่านี่จะให้ทางผู้รับเหมามาซ่อมชั่วคราว

จนกว่ารองบประมาณของทางหลวงชนบทนะครับ
จะทุบสะพานนี้ทิ้งแล้วขยายสะพานนี้ใหม่
การซ่อมแซมสะพานครั้งนี้ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง

และรถจักรยานยนต์สามารถสัญจรผ่านไปได้ตามปกติ
และจะมีการวางแผนเพื่อสร้างสะพานใหม่
หลังในพื้นที่พ้นสภาวะวิกฤต
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน